หญิงสาวถูกผู้ชายผมทอง

เขาบอกเป็นผู้ชายผมทองทำผมสีทองค่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงของเธอ
ขณะที่โดยสารลิฟต์ไปด้วยกัน

รีบวิ่งออกจากลิฟต์ไปเลย
บอกว่าถึงแม้ว่าจะวิ่งออกไป

เธอเอาภาพจากกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์

ท้อน ว่าก้มซะขนาดนั้น

แล้วก็เอามือรีบกดภาพและหลังจากนั้นออกจากลิฟต์ไปเลย
เธอบอกว่าแจ้งความเดี๋ยวเจอกัน

จนช่วงสายเมื่อวานนี้ในเอกผู้ชายผมทองคนนี้

มามอบตัวกับตำรวจที่สพเมืองนนทบุรีรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ไม่มีแล้วนะผู้ชายผมทอง

ทำผมสีดำเรียบร้อยนะคะ
แต่มาก็คือสวมหมวกปิดบังใบหน้าใส่หน้ากากอนามัย
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุอะ
มันเป็นช่วงเย็นยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าวันนั้นได้เดินสวนกับหญิงสาวที่นอกอาคาร
คือสวนกันไปแล้วนะเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสวนแล้วนะสวนเขาแล้วนะ

แต่พอเห็นใส่กระโปรงสั้น
ก็เลยตัดสินใจวกกลับมาเดินตามมาอีก
ก็เห็นเข้ามาในลิฟต์ก็เลยตามเข้ามาในลิฟต์ด้วย
พอเข้ามาในลิฟต์ประตูปิดค่ะ
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายใต้กระโปรงทันที

อย่างที่คุณทัศนัยบอกรอบข้างมันมีเงาสะท้อนไง
มันเป็นกำแพงมันเป็นผนังแบบอลูมิเนียมอะนะเหล็ก

ปุ๊บมันเห็นค่ะ
เห็นช่วงนี้แหละก็เลยหันมาพูดคุยหันมาสอบถาม
เกิดการโต้เถียงกันค่ะเธอได้ขอให้นายเอกเปิดโทรศัพท์ให้ดู
แต่ในเอกผู้ชายคนนี้รีบลบภาพออกไป
พอประตูลิฟต์เปิดเท่านั้นแหละวิ่งหนีออกมาเลยไม่ใช่เดินด้วยนะ
วิ่งหนีออกไปเลยค่ะหลังเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี
แล้วก็เอากล้องวงจรปิดภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานด้วย
ในเอกเขารับสารภาพว่าไม่เคยรู้จักกับผู้เสียหายมาก่อน
และไม่เคยแอบเฝ้าเพื่อที่จะถ่ายคลิปผู้เสียหาย
วันเกิดเหตุเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเดินสวนกัน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคิดอะไรอยู่ถึงทำไปแบบนั้น
เขาบอกอย่างนี้นะคะอยากจะขอโทษผู้เสียหายที่ทำไปไม่ตั้งใจ
และไม่ทันได้คิดฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ด้วยความไม่ตั้งใจนะครับด้วยความพลั้งพลาด
อาจจะไม่ได้ทันคิดไปหน่อยนะครับ ก็ขอโทษผู้กรณีด้วยนะครับผม
ที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดหรือรำคาญต่อจิตใจนะครับ
ในส่วนตัวผมก็อยากให้โอกาสผมในการแก้ตัวครั้งนี้นะครับ
ก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไป ล่วงเกินอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ถ้ายังไงก็ขออภัยจริงครับผม
คงจะมีอารมณ์ขึ้นในขนาดนั้นหรือเปล่าเนอะ
เห็นเขาใส่กระโปรงสั้นพอดี
พันธุรกิจเอกอุเทนหงทองนะคะสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
และจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จะขอโทษอย่างไรมันเป็นคดีแล้ว
การมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ถึงแม้จะเปลี่ยนสีผมจากสีทองมาเป็นสีดำ

ที่สำคัญน่าจะอยู่คอนโดเดียวกัน